ก็ต้องบอกว่าคนบันเทิงคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันนะคะ

แล้วก็อยากให้คนไทยมีรอยยิ้มค่ะ
ล่าสุดนะคะผุดโปรเจกต์ใหม่ทางโซเชียลกับแฮชแท็ก
ก็คือจะส่งต่อเพลงนะคะ

ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ไม่เคยรักใครรักใครเท่าติม เลย
หวังว่า เสียงเพลงเสียงดนตรี
เล็กๆ จากพวกเรา คงจะสร้าง อือฮึ

แล้วก็จะ ส่งต่อไปให้กับพี่นักร้อง
ศิลปินเรื่อยวันละคน

เป็นติ๋มเวอร์ชันที่อบอุ่นมาก

ทั้งนี้ค่ะพี่ตูนยังเขียนแคปชั่นไว้ด้วยนะคะว่า

ให้คุณหมอและพยาบาลรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
ที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างหนักหน่วง

เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
และหวังว่าคลิปสั้นและไลฟ์เล็กของเรา

ไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็วันนี้เลยค่ะ

เห็นว่าเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังกันอยู่นะคะ

จากโควิดสิบเก้ามาเป็นโคเวอร์สิบเก้าแทน